รวมถึงประเทศไทยจะมีมาตรการต่างอย่างไรในการป้องกันเจ้าเชื้อตัวนี้ด้วยนะครับ

ว่าล่าสุดเป็นอย่างไรตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ
ติดเชื้อเพิ่มวันนี้บวกขึ้นมา ห้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ คนนะคะ
ติดเชื้อรายใหม่ข้างนอกเรือนจำเนี่ย ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ในเรือนจำเนี่ยบวกมา สี่
หายป่วยคุณผู้ชมซ้ายมือตัวเขียวข้างบนเนี่ยนะคะ หกพันสามร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
หายป่วยสะสมกัน หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่าคนนะคะ
กษาตัวอยู่ตอนนี้สีฟ้าล่างสุดเนี่ย
เสียชีวิตเพิ่มสามสิบศพนะคะเป็นตัวเลขล่าสุดที่มาอัปเดตให้เห็นสถานการณ์กัน
ค่ะเห็นตัวเลข ห้าพัน อย่าเพิ่งเบาใจนะ
เพิ่งเบาใจคือทางวิชาการทางคุณหมอบอก ห้าพันแปดร้อย กว่าคนเนี่ย
ต่อวันยังถือว่าเยอะอยู่

ทีนี้คุณผู้ชมคะก็เราก็กังวลนะ

พอมาเจอสายพันธุ์อะไรแบบนี้คนไทยจะหวาดภาวะ

หลังจากที่องค์การอนามัยโลกบอกว่าสายพันธุ์นี้โอไมครอนคือน่ากลัว
เพราะว่ามันหลบภูมิคุ้มกันได้แล้วมันก็ติดง่ายมันก็ติดเร็ว

บ้านเราเนี่ยนะคะล่าสุดก็สั่งห้ามคนจาก แปด ประเทศ
ที่พบการติดเชื้อกลายพันธุ์นี้ห้ามเข้าไทย
จะเริ่มแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ
เรื่องนี้ไปสอบถามจากคุณหมอโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็ชี้แจงถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อกลายพันธุ์
ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยว แปด ประเทศ
ที่มีการรายงานการติดเชื้อแล้วก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดเข้าในไทย
แล้วตอนนี้มันก็พบในหลายประเทศในยุโรปด้วย
ส่วนบ้านเราเอง แปด ประเทศที่ห้ามเข้าไทยเนี่ยก็คือ
มีประเทศบอสวานาโมซัมบิก เอสวาตินี นามิเบีย เลโท
เลโซโทแอฟริกาใต้มาลาวีแล้วก็ซิมบับเวนะคะ
ห้ามเข้าไทยตั้งแต่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไป
ส่วนใครที่เดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน
อันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ส่วนประเทศอื่นในทวีปแอฟริกา
นอกเหนือจาก แปด ประเทศเมื่อสักครู่ที่ขึ้นหน้าจอ
จะเริ่มห้ามเข้าราชอาณาจักรไทยเนี่ยตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ
ทีนี้พอไปดูข้อมูล ตั้งแต่มีการเปิดประเทศมา
คนที่เดินทางมาจากแอฟริกาใต้ สิบสอง ประเทศรวมทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งพันเจ็ด คน
กลุ่มนี้คือเราก็กังวลใจกันอยู่นะ
แต่ถ้าตรวจไม่พบเชื้อก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยผ่านสำหรับกลุ่มนี้ไปก่อน

แต่ว่าหลายคนก็กลัวจะมีเชื้อแฝงเชื้ออะไรมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้ปัจจัยที่จะทำให้ประเทศไทยปลอดภัย
จากเจ้าเชื้อกลายพันธุ์นี้มันก็คือการฉีดวัคซีน
ทีนี้ก็ฝากรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ
ใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็รีบไปฉีด
ส่วนคนที่ฉีดวัคซีนสองเข็มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสูตรใดก็ตาม

ฉะนั้นสิ่งที่ทางพี่น้องประชาชนจะร่วมมือกัน
ให้ประเทศไทยเราปลอดภัยมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น

ขออนุญาตถ้าท่านไม่มีข้อห้ามในการฉีดให้มาฉีดวัคซีนนะครับ
อีกประการหนึ่งก็คือท่านที่ฉีดวัคซีนไปแล้ว สอง เข็ม สาม เข็ม
บางท่านก็กังวลว่าภูมิจะตกหรือเปล่านะครับ
จากข้อมูลที่เราได้ติดตามมาก็พบว่า
คนที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วเนี่ย
ภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้ระดับดีมากเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก เดือน
เพราะฉะนั้นท่านที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มไปแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นสูตรใดเดี๋ยวรอฟังประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ซึ่งขณะนี้เราเตรียมวัคซีนที่จะฉีด booster dose ให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้น
ทีนี้คุณผู้ชมคะเจ้าโอไมครอนเนี่ยคือเราก็ต้องค่อยเรียนรู้
ค่อยทำความรู้จักนะเพื่อที่จะได้ป้องกันได้ถูก

การตรวจเชื้อของคนที่เขาติดเชื้อสายพันธุไมครอนเนี่ย
พบว่าเชื้อมันจะมีความเข้มข้นสูง
แล้วก็มีข้อสันนิษฐานด้วยนะคะว่าเชื้อ
มันจะหลบภูมิคุ้มกันจากวัคซีนได้
เอาทีนี้ทำไงพอมันหลบภูมิคุ้มกันจากวัคซีน
ก็แน่นอนค่ะจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายแพร่ได้เร็ว
แต่มันก็ยังสามารถตรวจพบเชื้อได้
วิธีการนี้ที่แต่ก่อนเราตรวจนักท่องเที่ยว
แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวกักตัวอยู่ที่โรงแรมก่อน
แต่หลังจากที่สวบคมีการผ่อนคลาย
ก็เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความกังวลไงว่า

คือกลุ่มคุณหมอกลุ่มนักวิชาการออกมาบอกแบบนี้เลย

ดังนั้นนะฮะบ้านเราควรจะย้อนกลับไปหรือเปล่า
ให้กลุ่มคนที่มาจากต่างประเทศมาถึงบ้านเราแล้ว
อันนี้นะฮะก็คงต้องรอให้สอบคอเขาคิดแล้วก็พิจารณาอีกทีหนึ่งด้วย

ว่าเจ้าตัวเชื้อถือว่าเป็นตัวเชื้อกลายพันธุ์ตัวที่ห้า